การค่ะน้องการทัศนะอย่างที่บอกไปนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นนักร้องขวัญใจคนทั้งประเทศไปแล้ว
แต่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะ

แล้วเป็นไอดอลที่ตอนนี้ได้ร่วมงานกันแล้วค่ะ
น้องการทัศนะนะคะก็เปิดใจกับน้องรถเบ้นเนี่ยแหละค่ะ
เล่าให้ฟังนะคะว่าเขามีศิลปินในดวงใจที่อยากร่วมงานมานาน

คือก่อนหน้านี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนก็เคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ
ว่าน้องการเนี่ยเขาปลื้มพี่กันมากแต่ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วค่ะตลอดสิบสามปีนะคะ
ที่อยากจะมีโอกาสได้ร้องเพลงคู่กันสักครั้งค่ะ
บอกเลยเป็นความฝันที่น้องการบอกว่าฝันที่ผมไม่กล้าฝัน
แต่วันนี้นะคะก็ได้ทำฝันให้เป็นจริงค่ะ
เพราะว่าทั้งคู่มีโอกาสได้ร้องเพลงบนเวทีร่วมกันกับเพลงฮิตคาถาขุนแผนค่ะ
คือเพลงนี้คือดังมากอย่างที่บอกไปนะคะ
เป็นบทเพลงที่คนรู้จักทางประเทศแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็ได้ร้องร่วมกับน้องการการกับกันเนี่ยค่ะ
ร้องร่วมกันนะคะซึ่งการบอกว่าดีใจมากนะคะ
ส่วนเรื่องผลงานเพลงน้องการบอกต่อเลยนะคะ
ว่าจะได้เห็นทั้งคู่จับไมค์ร้องเพลงด้วยกันแน่นอนค่ะ
แต่จะออกมาในรูปแบบไหนนั้นต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ

เราสัมผัสได้ว่าพี่เขาไม่ได้เป็นแบบที่ในข่าวเขาออกไป
ตัวจริงพี่เขาเป็นคนน่ารักมากแล้วลักษณะคำพูดอะไรอย่างนี้ครับ
คือเขาเอาเพลงของผมไปร้องด้วยนะดีใจครับดีใจมาก
แล้วก็ขอบคุณพี่ทุกคนที่ช่วยกันผลักดันให้ผมได้มาร้องเพลงกับพี่กัน
ด้วยความที่ว่าเราเองชื่นชอบเขาเขาคือไอดอลของผมตั้งแต่แบบเด็กน้อย
เราก็มีแพลนว่าจะทำเพลงด้วยกัน ใช่ครับมีแพลนที่จะทำเพลงด้วยกัน
แต่ด้วยความที่ว่า เราเองก็ยังมองมุมอยู่ว่า เราจะแต่งไปในทิศทางไหน
เราจะแบบฉีกจากที่พี่กันที่เขาเคยร้องไหมอะไร
เพราะว่าพี่เขาก็เหมือนกับคุยว่าเขาอยากออกจาก ที่เขาเคยร้องอยู่ อ ม ค่ะอืมื จริงๆน้องน้องกันนภัสก็ฝากมาบอกขอบคุณน้องการด้วยนะคะที่แบบว่าได้มีโอกาสมาร้องเพลงร่วมกันค่ะอืม โยกกันมาแบบลูกคอสั่นเลยคือเสียง คุณภาพทั้งคู่นะทางน้อง การแล้วก็น้องกันด้วยนะ คะรอ ติดตามผลงานคู่กันอีกเผื่อมีใน อ๋อ ค่ะ ใช่ ค่ะ